มาดูบอลหญิงกันบ้างครับสามารถเก็บหนึ่งแต้มสำคัญได้

คู่แข่งในการลุ้นที่จะแย่งเหรียญทองกัน
ว่ามั่นใจนะครับว่าทีมบอลหญิงจะผลงานดีขึ้นเรื่อยนะครับ
สำหรับทีมบอลหญิงเนี่ยนะครับมีโปรแกรมอีกนัดในรอบแรก
พบกับอินโดนีเซียที่ริซาเมโมเรียมในวันที่สองธันวาคมในเวลาบ่ายสาม
โค้ชก้างนะครับก็นำลูกทีมนะครับนั่งรถไปสนามซ้อมที่อยู่อยู่ไกลจากโรงแรมที่พักถึงห้าสิบห้ากิโลเมตร
นะครับเมื่อวานนี้โอ้โหจัดสนามไม่ต่างจากบอลชายเลยครับโดนหนักกว่าด้วย
เขาบอกว่าช่วงที่เหลือจะแก้ไขข้อบกพร่องนะครับจากเกมเสมอเวียดนาม
ซึ่งคิดว่าลูกทีมจะโชว์ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยนะครับ
หวังว่าจะไม่กดดันแม้ว่าจะต้องชนะกี่ประตูก็ตาม
รวมถึงการเตรียมทีมแม้ว่าจะไม่ดีนักแต่ก็เชื่อว่าผลงานจะดีขึ้นนะครับ
แม้ว่าจะไม่วูบวาบในช่วงแรกนะครับแล้วก็มีแผ่วเปล่าให้เห็นเหมือนกัน
ส่วนทีมไทยนะครับที่ต้องชนะบอลหญิงเนี่ยด้วยสกอร์ที่มากกว่าเวียดนามนะครับ
ก็เข้าสู่รอบรองได้เหมือนกันนะครับ